ค่ะเป็นที่แบบว่าหือฮากันมากในโซเชียลเลย จริงพี่
มากหลังจากที่แชร์รูปเจ้าชายที่หล่อแล้วก็ฮอตสุด

ตรงนี้ใช่ถูกต้องอยู่ในราชวงศ์บรูไนค่ะทรงมีพระชันศาแค่ยี่สิบสี่ชันศาเท่านั้นเองนะคะ
ลดเนาะ นอกจากนี้พระองค์ก็ยังทรงติดอันดับนะฮะ
หนึ่งในเชื้อพระวงศ์ที่ฮอตที่สุดในโลกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ไทยรัฐออนไลน์ก็เลยนำภาพนะฮะในอินสตาแกรมส่วนตัวของพระองค์ค่ะ
ที่มีเขียนเอาไว้ว่า แอท ที เอ็ม เอส เค ไอ
นี่คืออินสตาแกรมซึ่งตามอยู่

ไม่ตอนแรกมีคนตามอยู่ห้าหมื่นกว่าคน
ตอนที่มีข่าวว่าท่านมาทรงโปโลที่ประเทศไทยเนี่ย

เพียงแค่นั้นแหละแป๊บเดียว
คนไทยกระจายภาพผ่านโซเชียล

อะไรไว้คุณไว้ทำไมคุณเป็นกระเทยเหรอคุณไว้
ตอนนี้เป็น สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะล่าสุดนี้
ดูรูปนี้สิดูสินี่เจ้าชายรูปนี้เจ้าชายเจ้าชายอะ

แล้วอยู่ในทะเลอะ อยู่ในทะเลอยากรู้อยากรู้
อยากรู้ อยากรู้ประวัติของท่านไหม สุดยอด

ใครก็ชอบ ใช่ ไว้ไว้กลับไปนอนฝันนะเนาะ

อยู่บ้านหัดฝึกใส่เนี่ยอยู่บ้านหัดฝึกใส่ผ้าคุม
แต่พระองค์ท่าน ไม่เขามาเมืองไทยบ่อยเขามาเมืองไทยบ่อย
มีลูกชอบอาหารไทยโอ้ยทำอาหารไทยเก่งมาก
เพคะ นี่นี่นี่นี่ดูสินี่นี่ดูดูดูดูดูดูดู
เขาก็แบบใช้ชีวิตเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละเห็นไหมล่ะ
เจ้าชายลำดับที่ สี่ แห่งราชวงศ์บูไนแล้วก็ทรงติดอันดับ

แล้วก็ทรงฉลองพระองค์สีเทาสูตรเทาแล้วดูยิ่งโก้มากเลยทีเดียว

ท่านเนี่ยชอบกีฬาเนี่ยนะฮะ
ที่โปรดมากนั่นก็คือโปโล
แล้วก็ชอบมาเล่นในเมืองไทยด้วย

ชอบมาในเมืองไทยชอบมาร่วมแข่งขันนะอย่างเป็นทางการนะฮะ
ที่ประเทศตัวเองด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยนะฮะ

ชีวิตเนอะชีวิตเจ้าชายเนี่ยเป็นอย่างนี้เนอะ
ทำไมชีวิตเจ้าชายดูดูวังดูห้องนอนเขาสิ
เสือ คุณไอ้มาถ้าเรามีโอกาสได้ไปอยู่ห้องนอนอย่างนี้คงจะเลอค่าเนาะ

ดูห้องนอนสิแล้วก็สัตว์เลี้ยงจะต้องเป็นเสือว่ะทำไมเจ้าชายจะต้องเป็นอย่างนี้พี่
เพื่อแสดงถึงแบบนั่นไง นี่ไงสัตว์เลี้ยงเขาต้องเป็นเสือพี่ต้องเป็นเสือโครง

ท่านเนี่ยนะสะท้อนชีวิตตัวเองเนี่ยนะเป็นคนเรียบง่ายนะ
ชอบใส่เสื้อผ้าเสื้อเชิดกางเกงยีน ขอโทษนะครับพี่
เขาบอกว่ามดดำสำรวมนิดนึงข้างในบอกมา
โอ้นี่เอาง่ายคุณไปดูในไอจี

ผู้หญิงอยากเลียค่ะอย่างนี้

อยากรู้ไหมว่าทำไมเจ้าชายถึงชอบประเทศไทย

ผมชอบมากเลยที่ได้มาที่นี่
และได้พักอยู่ตั้งสองอาทิตย์
คนไทยจริงใจเป็นมิตร

อาหารอร่อยมากโดยเฉพาะลาบ

เพราะฉะนั้นก็เลยชอบอาหารไทยมากที่สุด

ควรหรอกจริง จริงแล้วก็ คือ เขา อ่านออกนะฮะเนื่องจากคนที่ทำงาน
ทรงมองหาสำหรับหญิงสาวที่จะมาเป็นเจ้าหญิงของพระองค์ใน

ผมมองหาใครสักคนที่มีความจริงใจ
และเป็นของแท้

ผมหมายถึงผู้หญิงที่เรียบง่าย

นั่นแหละสเปคผมแล้วท่านก็ทรงพระยิ้มเล็กน้อย มดดำเขาเรียกว่าสวน
มดดำคงจะรักได้เฉพาะเจ้าชายในเนี่ยเกาะเพชรเจ็ดสี
คนเราจริงคนไทยเป็นคนธรรมดาได้กับเจ้าชายอินดงอินโด
อย่างอินโดเขาก็มีเจ้าชายเยอะเนอะ อย่างอย่างดูไบก็มีเจ้าชายเยอะนะพี่
นี่ดูนะท่านติดดินมากเลยท่านบอกนะบอกว่าชีวิตผมนะไม่ค่อยต่างอะไรจากคนอื่น
เช่นผมเองก็ยังเรียนมหาวิทยาลัยนะก็ยังต้องเข้าคลาสเรียนเสร็จแล้วก็นอนอยู่กับเสือ
กลับบ้านพักผ่อนนี่วิถีชีวิตของเจ้าชาย เรียนเสร็จมายังเรียนอยู่นะ เรียนเสร็จแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนกินมื้อค่ำ เป็นยังไงยะ
ปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่บ้าง ชีวิตท่านเรียบง่ายจริง ไม่แต่เขาก็คงจะมีงานสังสรรค์อะไรกันบ่อย ในบ้านใน ดูดี
เอางี้ขอสิบนี่ดีกว่าเจ้าชายที่มีความหล่อ
พูดถึงเจ้าชายองค์นี้จบแล้วเหรอ เด็กอะไรก็ไม่รู้ พอแล้วพอแล้ว แค่นี้ก็ปลื้ม เวอร์มาก พอแล้วพอแล้ว คุณเด็กก็ได้คุณพูดคำนี้ไม่ได้นะจาบจ้วง เออคุณไม่สมควร หรอ สิบเจ้าชายหล่อที่ตอนนี้เป็นขวัญใจ เหรอ มีใครบ้าง คอขาด เร็วเร็วเร็วเร็ว

ชายองค์ที่สองจาก เออจริง จากซ้าย องค์ที่สองนี่นะ เป็นคนที่แมนมากๆ แล้วก็ สองอะเท่มากเลยอะ
ขอบอกเลยนะว่าเป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อ
อะไรนะโอ้โหแบบว่าแมนเธอรู้ไหม
ชื่อ ทำอะไร ท่านนะขับเครื่องบินแบบ เดี๋ยวก่อน ชื่อ เดี๋ยวก่อน ชื่ออะไร

ผู้ชมค่ะนี่คือผู้ที่ผ่านการฝึกจิตแล้ว

เจ้าชายอะไรวะเดี๋ยวก่อน เจ้าชายอะไร

เขาเป็นคนที่คุณนายม้าชอบเนี่ย
จำนวนทายาท ยี่สิบเอ็ด พระองค์นะฮะของชีคมูฮัมหมัดบินรอชิกฮันมักตูม
เจ้าผู้ครองนครดูไบเนี่ยนะฮะซึ่งชีคฮัมดันเนี่ยเป็นผู้สืบบันลังต่อจากพระบิดา
ด้วยความที่พระองค์เนี่ยมีพระสิริโฉมงดงามจนทำให้นิตยสารฟอบเนี่ย
อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าชายแฮรี่กับเจ้าชายวิลเลี่ยม
อันดับที่สามก็เป็นแอนเดรียกาลิสกี้นะฮะของโมนาโค นี่ก็หล่อเหมือนกัน
แต่ก็ยังเป็นยังไม่ได้เป็นเจ้าชายอย่างเต็มตัว
ว่าเจ้าชายแอนเรียจะเป็นผู้สืบทอดราชบันลังของโมนาโคต่อ

อันดับที่ห้าเหรอฮะ เจ้าชายคาร์ลฟิลิปแห่งสวีเดน คือ
เจ้าชายคราวทรงเป็นผู้สืบราชบันลังลำดับที่สองต่อจากเจ้าหญิงวิคโทเรีย
ผู้เป็นพระเชษฐพระคินีอย่างไรก็ตามนะครับ

กำหนดวันอภิเษกสมรสกับพระคู่มั่น
ต้องทำให้สาวหลายคนอกหักไปเยอะ
อันดับที่ หก ก็เป็นเจ้าชายเฟลิกนะฮะแห่งลักเซมเบิร์กนะครับ
เจ้าชายฟิลิกนี่เป็นรัชทายาทอันดับสองแห่งลักเซมเบิร์กนะครับพระองค์ยังทรง
เป็นตัวแทนของราชวงศ์แข่งขันกีฬาโปโลสกีเนี่ยนะครับ
เพียงเท่านั้นนะยังทรงสื่อสารได้หลายภาษาด้วย

ก่อน เจ้าชายอเมดิโอแห่งเบลเจียม

ที่ที่ฉันอ่านเจ้าชายสิบอันดับ

แล้วไปฉีดไปไปคอยชี้ค่ะว่าเจ้าชายคนไหนไปตรงไหนนะคะ

เดี๋ยวเราจะต้องบอกนี้อืมนะคะนี่นี่นี่
เจ้าชายที่เรากำลังจะพูดต่อไปเนี่ย อันดับแปด

เจ้าชายฟิลิปปอสนะครับแห่งกริสแล้วก็เดนมาร์กเนี่ย

แม้จะได้ชื่อว่าเป็นเจ้าชายแห่งกรี

ใช่ หล่อนะ เออนะฮะ
แม้จะได้ขึ้นชื่อเป็นเจ้าชายแห่งกรีซก็เดนมาร์ก
พระองค์เนี่ยไม่มีวันได้เป็นกษัตริย์นะครับ
เพราะของราชวงศ์กริสได้ถูกโค้นล้มไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แล้ว

ในสมัยของกษัตริย์คอนสแตน

เป็นมงกุฎราชกุมารเจ้าชายเฟอร์เดริก

สร้างตำนานรักข้ามแดนข้ามชนชั้นกับสาวสามัญชนชาวออสเตรเลีย

ทำให้สาวหลายคนเนี่ยต่างฝันไปตามกันนะครับ
ทำให้คนเนี่ยหลายคนแบบมโนว่าเฮ้ยการที่เราจะได้แฟนเป็นเจ้าชายมันจะมีอยู่จริงว่ะพี่
ดับสิบที่ผมเชื่อว่าคนไทยรู้จักมาบ่อยประเทศ

ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูตานฮะ

พระองค์เป็นเจ้าชายหรือมงกุฎราชกุมารที่ทรงเสน่ห์
เมื่อเสด็จมาร่วมพระราชทานพรในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี

นั้นกลายเป็นเจ้าชายกลายเป็นเจ้าชายจิกมี่ฟีเวอร์
แต่วันนี้พระองค์เป็นกษัตริย์ของปูตาน
ไปที่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่งประสูจน์พระราชโอรสนะฮะ